อย่างที่บอกแล้วว่าอากาศมันเย็น
จริงหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสาน
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันหนาวเลยเรียกว่าหนาวเลย
กรุงเทพอย่างบ้านเราก็ยังคงเย็นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
เพราะฉะนั้นเวลามันเย็นแล้วเนี่ยคุณค่ะ
การที่เราจะอาบน้ำแต่ละครั้ง
มันช่างยากเย็นซะละเกิน
วันนี้ก็เลยมีไอเดียในการอาบน้ำยังไง

ก็ต้องชื่นชมในความพยายามของคุณพี่ก่อนนะคะ

ไปด้วย โอ้ผมว่านะ ไหนก็จุดแบบนี้แล้ว
ลาดน้ำมันลงไปเลยไหมเดี๋ยวจะลาดลงไปมันจะได้ท่วมไปหมดเลย
ไม่ต้อง คือน้ำมันเย็น ถ้าเราจุดไฟ ไม่ต้องหนาวแล้ว ใช่
ไฟมันจะทำให้น้ำอุ่นขึ้นเหรอ แต่แบบนี้มันก็ มันก็ไม่ใช่อยู่ดีอะ
นั่นน่ะสิแล้วก็เอาตัวไปแช่แบบมิดตัว
คือดิฉันยอมใจคุณพี่นะว่าคุณพี่เนี่ยแช่น้ำลงไปมิดศีรษะเลยค่ะ
แล้วก็มีเกาะกองฟางจุดไฟลอยอยู่ใกล้แบบนี้ใช่ไห
เข้าใจนะว่าต้องการไออุ่นไอร้อนจากกองฟางที่จุดไฟแบบนี้
ช่วยคลายหนาวได้แต่ว่าน้ำในคลองมันเย็นค่ะคุณ
นั่นดิ มันเย็นมากเลยมันจะช่วยได้ไหมอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าดูแลสุขภาพแล้วกัน
ถ้าเกิดมันหนาวมากวันหนึ่งอาบวันละครั้งไม่มีใครว่าหรอก

วันละครั้งได้แต่ว่าแปลงฟันสองครั้งนะล้างหน้าอะไรอย่างนี้ได้
คือถ้ามันหนาวตัวก็ล้างแต่หน้า